ทีนี้มาดูอุบัติเหตุที่กรสินหน่อยคุณผู้ชม
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะใช้รถบรรทุกเนี่ย

ปลายทางคือกาลสินนะคะ

วัวที่อยู่บนรถบรรทุกค่ะ

ออกมาเกลือนถนนเลยนะคะ

ติดอยู่กับรถบรรทุกคันนี้ค่ะนี่อุ้ย แผล

เจ็บไปดิ คนขับรถบรรทุกก็เจ็บด้วย

จุดเกิดเหตุก็คือบนถนนสายกรสินยางตราดนะคะ

ขีดหนึ่งสามห้าเก้า กาลสิน
โอ้โหนี่ดูน้องวัวนะคะ
ทีนี้สอบถามคนขับรถบรรทุกบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุขับรถเนี่ย
ไปรับวัวมาจากอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรี

ให้กับนายจ้างที่อำเภอสมเด็จกาลสินค่ะ

นี่ไม่ต้องใช้คำว่าคาดการณ์เลยนะคะว่าหลับใน
เจ้าตัวบอกเองเลยบอกว่ารู้สึกอ่อนเพลีย

วูบหลับในค่ะคุณผู้ชม
จนรถเกือบตกข้างทางด้านซ้าย
พอรู้สึกตัวก็เลยหักพวงมาลัยรถขึ้นมา

ก็เลยพลิกตะแคงอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
แล้วรถเนี่ยคูดไปกับพื้นถนนเนี่ยสักประมาณห้าสิบเมตรด้วยนะคะ
ตำรวจภูทรอำเภอยางตลาดบอกว่าต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐาน
แจ้งให้คนขับรีบติดต่อนายจ้าง
เพื่อมาเคลียร์มาเคลียร์ทางมาขนวัวกลับไปนะคะ

เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาก็เคลียร์ทางอะไรเสร็จ
การจราจรก็กลับมาใช้ได้ตามปกตินะคะ